การดูแลทำความสะอาดม้ามีผลกับสุขภาพและความแข็งแรงของม้า
ช่วงเวลาที่เจ้าของอาบน้ำให้กับม้าก็จะแปลงขนให้สะอาดป้องกันแผงขนม้าติดพันกัน
และคอยสำรวจตรวจดูร่างกายของม้าเช่นคอยดูเล็บเท้าว่ามีรอยแผลหรือมีสิ่งสกปรกติดหรือไม่
ถ้ามีก็จะใช้เหล็กขูดเพื่อให้เนื้อเท้าและเล็บเท้าสะอาด
และที่สำคัญพื้นที่คอกม้าที่เป็นแบบคอกธรรมชาติพื้นจะต้องแห้ง
และกั้นคอกแบบที่ม้าจะเห็นหน้ากันคือไม่ปิดสนิท
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน